อืมวันนี้หลายคนบอกว่าฝนเริ่มตกแล้วถูกต้องยังไงครับวันนี้อย่างที่ได้คาดการณ์เอาไว้นะครับว่าในช่วงนี้เนี่ยนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงวันวาเลนไทยคงจะต้องเจอกับความแปรปวนสภาพอากาศนะครับอย่างที่บอกไปว่าฝนเนี่ยอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าสิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของลมกระโชค

เขียวสีฟ้านะครับจะมีการเคลื่อนที่เฉียงๆแบบนี้ ซึ่งก็เป็นผลพวงจากคลื่นกระแสลมนะครับเป็นกระแสลมในระดับสูง การที่เคลื่อนที่เฉียงๆแบบนี้เนี่ยนะครับก็หมายความว่าในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยนะครับ ก่อนหน้านั้นจะต้องเจออากาศที่ร้อนอบอ้าวร้อนจัดๆแล้วก็เจอฝนฟ้าคะนองตามมา หลังจากเจอฝนฟ้าคะนองแล้วอุณหภูมิจะเย็นลงนะครับ ซึ่ง

เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ต้องเพิ่มความระมัดระวังส่วนการคาดการณ์วันนี้เนี่ยนะครับก็ยังคงเน้นๆในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนะครับแล้วก็ในบริเวณทางตอนล่างภาคใต้เน้นๆฝั่งอ่าวไทยที่ยังคงต้องระวังอย่างต่อเนื่องนะครับช่วงเจ็ดโมงครับจะสังเกตว่าเป็นกลุ่มใหญ่เลยนะครับในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนะครับก็จะเป็นแนวที่กระแสลมจากทางอ่าวไทยเนี่ยนะครับพุ่งเข้ามาแล้วก็มาเจอกับกระแสลมที่มาจากทางประเทศจีนนะครับมาชนกันตรงนี้พอดีก็จะเป็นจุดที่
ทำให้เกิดลักษณะของฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น หลังจากนั้นช่วงบ่ายๆครับก็จะค่อยๆ มีการแผ่ลงมาในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างนะครับแล้วก็มีลุ้นว่าอาจจะถึงกรุงเทพด้วยนะครับดังนั้นช่วงเย็นๆอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อยใครที่จะใช้รถใช้ถนน
นี่ครับคือช่วงประมาณสี่โมงนะครับก็จะพบว่ากลุ่มฝนนั้นก็จะค่อยๆมีการกระจายตัว ไปชิดในบริเวณปีกตะวันตกของประเทศไทยมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ช่วงเย็นๆก็จะค่อยๆหายไป
ดังนั้นภาพรวมอีสานวันนี้ฝนค่อนข้างโล่งนะครับไปเน้นๆบริเวณพื้นที่ภาคกลางภาคเหนือฝั่งตะวันตกนะครับแล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ส่วนนี้ครับเป็นคลื่นนะครับสีฟ้าก็คือคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรก็คงจะต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อยนะครับโดยเฉพาะจุดที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นนั้นอาจจะสูงเป็นพิเศษนะครับ
สถานการณ์ทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยนะครับจากการตรวจสอบแล้ววันนี้ครับยังคงร้อนระอุเหมือนเดิมครับ
เช้าวันนี้ภาคเหนืออีสานเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ต้นๆอีสานลดลงมาจากเมื่อวานนี้นะครับเหนือเพิ่มมากขึ้นนะครับกรุงเทพอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก
ไปดูในช่วงบ่ายครับก็พบว่าโอ้โหอุณหภูมินั้นไต่ระดับสูงขึ้นไปอย่างต่อเนื่องนะครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า สามสิบหก เกือบทั้งประเทศเลยนะครับโดยเฉพาะตอนบนจนถึงตอนกลางครับ
นั่นก็หมายความว่าฝนที่ตกลงมาอาจจะไม่ได้ช่วยทำให้สถานการณ์สภาพอากาศเนี่ยนะครับเย็นลงมากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าในช่วงวันจันทร์อังคารหน้ารอลุ้นอีกทีหนึ่งเพราะว่าจะมีกระแสลมอีกหนึ่งกระแสลมนะครับทำให้อากาศนั้นเย็นลงนะครับดังนั้นช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับทั้งร้อนทั้งหนาวก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับและนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ